เจอกับอาจารย์พอพระทินีกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชม
เราจะมาพูดถึงราศีที่ดวงดีในช่วงครึ่งปีหลัง
ก็คือตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมนะคะ

เริ่มกันที่อันดับที่หกก่อนเลย ดีค่ะ
ไล่มานะใช่ค่ะอันดับที่หกเนี่ยก็คือชาวราศีมีน

ชาวราศรีมีนในช่วงครึ่งปีแรกดวงค่อนข้างดีมากเลยนะ
ที่เราดูกันเนี่ยโอ้โหทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักดีหมดเลย
แต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะแผ่วลงมานิดนึง
แต่ว่าโดยภาพรวมดวงยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่

ใช่ค่ะในเรื่องของการเงินหากใครที่จะลงทุน
แนะนำให้เป็นการลงทุนแบบระยะยาวจะดีกว่าระยะสั้นนะคะ
ในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างมั่นคงดี

ใช่อันนี้ก็คือเด่นเลยถ้าสมมุติจัดอันดับสิบสองราศี

ก็ยังอยู่ดีอยู่จัดว่าดีมากอยู่

เอาละโอกาสของคุณมาถึงแล้ว
แล้วมีวิธีการเสริมดวงยังไงไหมคะอาจารย์
คือในช่วงครึ่งปีแรกชาวราศรีมีนเขาค่อนข้างจะทำงานหนักมาก

วายสังขทานยานะคะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะ

ราศีต่อไปก็คือชาวราศีสิงศ์
อันดับที่ห้าราศีสิงศ์นะคะ
ราศีสิงศ์เนี่ยดาวราหูที่อยู่ในดวงชะตาของชาวราศีสิงศ
กำลังจะย้ายออกไปแล้วนะคะในวันที่สี่สิงหาคม
ชีวิตที่ผ่านมามันเหมือนอยู่ในเงามืด
ตอนนี้เหมือนได้พบกับแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
ดีจังเลยนะคะแล้วเรื่องเงินเป็นยังไงคะอาจารย์
เรื่องเงินเนี่ยที่ผ่านมาติดติดขัด
ตอนนี้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

เช่นแบบการถวายปัจจัยค่าน้ำให้กับวัด
การถวายน้ำให้กับพระพิสุสงฆ์
อันนี้ส่งจะส่งผลทำให้การเงินลาบลื่นแล้วก็มีโชคลาภ

เอาล่ะมาที่อันดับสี่ค่ะ
อันดับสี่ก็คือชาวราศีเมษนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลง

เพราะว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เพราะความสามารถของตัวของชาวราศีมีนชาวราศีเมษเอง
แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อีกต่างหาก

พอเรื่องของงานดีเนี่ยเงินมันก็ดีไปด้วยนะคะ
ชาวราศีเมษมีโอกาสจะได้ลาบจากความอุตสาหะมันเพียงของตัวเอง

เรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่กำลังจะมีข่าวดีในไม่ช้า
เอามาเสริมดวงกันเลย
ส่วนคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสจะได้พบรักครั้งใหม่

ทำบุญเนี่ยแนะนำให้เป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เช่นแบบการบริจาคพวกทุนการศึกษานะคะ
บริจาคพวกชุดนักเรียนให้กับพวกนักเรียนที่เขายากไร้
อันนี้ส่งจะส่งผลทำให้การงานมันดี

ผ่านไปแล้วสามอันดับนะคะทั้งมีนสิงเมษ
อันดับสามเป็นของราศีอะไรที่จะดวงดีคะ

ราศีตุลนะคะเกิด สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ

ค่อนข้างจะโซซัสโซเซเหมือนคนเมาเลยเดินเซไปเซมา

เพราะว่าโดนอิทธิพลของดาวมริตยูที่โคจรเข้ามาในดวง
แต่ว่าพักหลังเนี่ยชาวราศีตุลเริ่มจะปรับตัวได้แล้ว
แล้วก็ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

หากชาวราศีตุลมีโครงการหรือแผนงานอะไรในใจ
ให้รีบลงมือทำเพราะว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จ

แล้วแบบนี้เนี่ยความรักเป็นไงฮะ
ความรักเนี่ยคนที่มีคู่ค่อนข้างเด่นมาก

ส่วนใหญ่จะดวงความรักดีตามมาด้วย
แล้วถ้าจะให้ดีกว่าเดิมต้องเสริมดวงยังไงฮะ

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ป่วย
หรือสัตว์อนาถา นะคะ ครับ

สัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็ว่ากันไป

อันดับสองที่จะทำอะไรแล้วรุ่งแล้วเห็ง
ในช่วงครึ่งปีหลังคืออะไรคะ

อุ๊ย ตายแล้วน้องใบตองเป็นอะไร?

ค่ะตั้งใจฟังค่ะคุณเงียบค่ะ
ดาวราหูกำลังจะย้ายออกจากดวงของชาวราศีกุมนะคะ

มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานดีมาก
มีโอกาสแบบเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะ

คุณก็ควรจะรู้นะคะว่าควรจะทำดีกับใครนะคะ

แถมยังมีโอกาสที่จะลงทุนในกิจการของตัวเอง

เพราะงานเราดีไงเงินมันก็เลยตามมา

ค่อนข้างจะติดขัดแล้วก็ติดเข้าไปทั่วไปใช้เขาด้วยนะ

ดิฉันมีคนติดพันเยอะบางคนก็ติด สองพัน สามพัน ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออแต่ว่าโดยรวมก็ดีนะ ค่ะ แล้วจะเสริมดวงยังไง

โคกระบือไม่ใช่โคโยตี้นะเออ

พอไปช่วยสัตว์ใหญ่แล้วบุญเรามันจะเยอะ

สัตว์สี่เท้าไม่ใช่สัตว์สองเท้านะ

ก็ถ่ายชีวิตสัตว์โคกระบือ

ให้ชีวิตมันดีขึ้นโดยเฉพาะการงาน

บางคนอาจจะไม่ได้มีงบเป็นหมื่นก็คือ
เล็กน้อยก็สมทบได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ก็ตามกำลัง ถามนิดนึงค่ะ
ความรักมันเงียบมาก อาจารย์ลืมพูดหรือเปล่าคะ อาจจะ

นี่ไงมันก็ต้องมีอะไรที่มัน
โอ้ไม่ได้ลืมพูดแต่คือมันไม่ค่อยโดดเด่น
ไม่เด่น คุณดีเรื่องงานก็ดีแล้ว
เรื่องความรักก็พักเอาไว้ก่อนช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องของงานไว้
อยากให้โฟกัสที่ผลงานมากกว่าช่วงนี้นะคะ

อันดับที่หนึ่งคือราศีราศี

ชาวราศีมังกรนะคะคือดาวราหูเนี่ยกำลังจะย้ายราศี
เข้าสู่ราศีมังกรในวันที่สี่สิงหาคม
ส่งผลทำให้เรื่องของการเงินและการงานดีขึ้น

ทำไมแบบดาวราหูโคจรเข้าดวงของชาวราศีมังกรเนี่ย

ปกติเข้าดวงอื่นแล้วโอ้โหดวงอื่นนี่ไม่ดีเลย

เพราะอย่างนี้ค่ะคือดาวประจำตัวของชาวราศีมังกร
คือดาวเสาและดาวเสากับดาวราหู

แถมตัวดาวราหูเนี่ยจริงเป็นดาวแห่งโชคลาภด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรก็มีโอกาสจะได้โชคลาภ
ได้ลาบก้อนใหญ่ด้วยนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง
ก็ในช่วงครึ่งปีหลังก็มีลุ้นแหละที่จะได้ลาบก้อนโต
แล้วถ้าอยากจะได้ลาบก้อนโตแล้วต้องมีการเสริมดวง

การเสริมดวงนะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างแบบที่เห็นได้ด้วยตาเช่นหลอดไฟ
การแบบเติมน้ำมันตะเกียงอะไรพวกนี้นะคะ

เช่นแบบว่าการแบบบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคพวกหนังสือธรรมะพวกนี้ก็ช่วยเสริมดวงได้ค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาเลยว่าอยากจะบริจาคทุนการศึกษาให้น้องนักศึกษา
อยากจะเชิญคุณชนะไปด้วยเหมือนกัน

ศิษย์ มาหาพี่ทำได้ไหมคุณผู้ชมส่งไลน์มาจริงๆว่าทำ ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมฮะ

คือไปทำกันเองได้เลยนะครับเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษา
ดีแล้วล่ะช่วยให้กับน้องเยาวชนได้มีความรู้

นี่เลยหกอันดับก็มี
อันดับหนึ่งราศีมังกรอันดับสองราศีกุมอันดับสามราศีตุลราศีที่
อันดับสี่ก็คือราศีเมษอันดับที่ห้าราศีสิงศ์และอันดับที่หกราศีมีนนะจ๊ะ
ยินดีกับทุกราศีอย่าลืมทำบุญเสริมดวงกันต่อด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะโอ้ยดีใจค่ะ
รู้สึกวันนี้กระชุ่มกระชวยอย่างบอกไม่ถูกหลังจากนี้ก็จะเดินยืดหน่อยค่ะ